หนึ่งหนุ่มละกันนะคะ ดังแรงแซงทางโค้งมาเลยนะคะสำหรับ
น้องยูโรยศวรรษค่ะคนนี้เป็นพระเอกใหม่ใสกิ้งเลยนะคะ
เล่นหลายเรื่องแล้วนะ ของช่องเจ็ดคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้มาเล่นละครวิกหมอชิดนะแค่ปีกว่าแต่ว่า
มีผลงานปังห้าเรื่องนะคะแถมพระเอกนำเดี่ยวเฉยเลย
งานนี้นะเส้นไม่เส้นไม่รู้นะแต่ว่ายูโรว่าวอีสาน
คล่องพอกับไอดอลอย่างพี่เวียแต่เรื่องแฟนนะคะยูโร
ว่าเลิกไปแล้วค่ะเอามาดูความเป็นธรรมชาติของหนุ่ม
ยูโรกันค่ะ ทางช่องแบบผลักดันมากเป็นพิเศษ โอ้ย ก็
เหมือนคนอื่นแหละครับผมใช่ก็เรื่อยก็มีงานมีโอกาสได้
มาก็ทำเต็มที่ครับไม่ได้ใช้เส้นสายเลยครับมามากับ
ดวงครับผมเน้นดวงผมเป็นคนอุดรครับ ครับ ได้เบิร์ดครับไอดอล ภาษาอีสานปกติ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

นั่นแหละค่ะใช่ก็คือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ

มันก็ไม่เปรี้ยงนะคะคุณผู้ชมแสดงว่าเขาต้องมีของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามผลงานของน้องยูโรกันได้
ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ ห้า เรื่อง ห้ารสให้ได้ดูกันเลยนะคะ